ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคาเฟ่แมว ก็สำหรับคนรักแมว อืม ค่ะ

เนี่ยเข้าไปนั่งทานก็มันก็จะมีแมวอ่า

แมวของเราไปก็อาจจะได้แล้วก็ไปเล่นแมวกับที่ร้านก็ได้อะไรแบบนี้
กล้องวงจรปิดในร้านคุณผู้หญิงนั้นไม่เท่าไหร่
แต่คุณลูกค้าผู้ชายที่มากับคุณผู้หญิงท่านนี้เนี่ย

มีอุ้มไปเอาไว้ตรงอื่นที่มันไกลโต๊ะของเขาหน่อยก็มี
มีภาพช่วงที่อุ้มไปเอาไป
นี่นี่เอาเมนู เอาเมนูปัดปัดปัด

ปุ๊บ อ่าเดี๋ยวดูนะที่
คือเขาพยายามเอาเอาไปทิ้งจุดอื่นในร้านอะ

แต่ตรงนี้แย่สุดเลย เปิดประตูเอาไว้ข้างนอกเลย
แล้วถ้าแมวมันวิ่งออกไปนอกถนนทำยังไง
ก็มีนะฮะรถราอะไรเยอะแยะไปหมด
โชคดีที่ไปเอาเข้ามากันทันก่อน
เพราะว่าเห็นจากภาพในกล้องวงจรปิด
นี่ทางเจ้าของร้านก็เลยบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ยคือ
ก็ระบุชัดอยู่แล้วทางร้านเนี่ยป้ายหน้าร้านก็มี
ระบุชัดว่าเป็นคาเฟ่แมว
ร้านคาเฟ่แมวไอติมก้นโอ่ง
แล้วถ้าเกิดคุณลูกค้ามาแล้วแบบ
รู้สึกว่าไม่ชอบที่แมวมาคลอเคลียร์มาอยู่ใกล้อะไรอย่างนี้
คือแล้วคุณจะเข้ามาในร้านคาเฟ่แมวทำไม
ใช่ถ้าคุณไม่ชอบแมวก็ไปร้านอื่นก็ได้นะ

ห็นไหมเนี่ย ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านเคย
ลูกค้าเคยมาแล้วครับประมาณครั้งหรือสองครั้งเองครับ

แต่ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ครับในสองครั้งที่แล้ว
วันนั้นเราได้บอกอะไรเขาบ้างครับ วัน วันที่เกิดเรื่อง

เพราะว่ากล้องมันจะมารีตอนที่ว่าลูกค้ากลับไปแล้วครับ
กลับไปเรียบร้อยแล้วผมถึงจะรีกล้องดู
เพราะว่าสงสัยว่าทำไมแมวมันถึงออกไปอยู่ข้างนอกได้ครับ
ที่ร้านเราติดป้ายชัดเจนไหมครับว่าเป็นคาเฟ่แมว

ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับไม่แบบว่าไม่ชอบน้องแมว

แล้วก็เราจะเก็บให้เพราะว่าข้างบนจะมีห้องครับ

ที่ตอนที่เจ้าแมวตัวนี้ถูกอุ้มไปไว้ที่ประตูหน้าร้าน

คือจังหวะมันไม่เดินไม่วิ่งหนีไปไหน

แล้วทางร้านก็มาเจอเขา
พอดีก็อุ้มกลับเข้ามาทันส่วนลูกค้าเนี่ยไปแล้ว

ก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาลงไว้
เพื่อจะเตือนใจกันแค่นั้นเองว่า

คือไม่ต้องถึงขั้นเป็นธาตุแมวรักแมวขนาดนั้นหรอก
แต่ว่าถ้าคุณจะเข้ามาในคาเฟ่แมวเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหแมวอยู่ใกล้ไม่ได้เลย

ไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่มีความสุขแล้วแล้วเนี่ยมันก็ไปลงที่แมว
แมวก็ใช่ไหมเดือดร้อนอีกเดือดร้อนใช่ค่ะ